ทางอดีตสสพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็แนะนำรัฐบาลบอกว่าอยากให้เร่งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับมาตรการสินเชื่อ
เพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
เพราะว่าตอนนี้ชาวนายังรับรู้ไม่ทั่วถึงนะคะ
ส่วนทางด้านนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ก็เปิดเผยว่ามีนักการเมืองจัดฉากรับซื้อข้าวจากชาวนา
แล้วมาขายในราคาต่ำกว่าท้องตลาดหวังผลทางการเมืองค่ะ
นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมอดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์
โพสต์เฟซบุ๊กเรียกร้องให้รัฐบาลตรวจสอบ
ขบวนการถล่มราคาข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนควรรู้คือมีการจัดฉากขายข้าวสารหอมมะลิ
ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทของชาวนาที่จังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งได้รับการยืนยันจากชาวอุบลว่าเป็นการจัดฉากจริง
และการนำข้าวสารหอมมะลิมาขายเพียงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทของนางสาวยิ่งลักษณ์
ในขณะที่ราคาทั่วไปขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท
เท่ากับเป็นการทุบราคาข้าวสารหอมมะลิอย่างเลือดเย็น
พร้อมตั้งข้อสังเกตชาวนาที่มาว่ามีขบวนการจัดตั้งหรือไม่
หรือว่าเป็นทีมงานของนักการเมืองแต่ทำตัวเป็นชาวนา
เพื่อสร้างเหตุการณ์ป่วนตลาดข้าว
จึงขอเรียกร้องไปยังพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและชี้แจงให้ประชาชนรับทราบโดยเร็วค่ะ
ขณะที่นายสมคิดเชื้อคงอดีตสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย
ยืนยันว่านางสาวยิ่งลักษณ์ขายข้าวราคา ยี่สิบ บาท
เพื่อให้เห็นว่าหากชาวนาจะขายตรงหรือขายเองก็ทำได้ในราคานี้
เพราะวันนี้โรงสีซื้อข้าวที่หักความชื้นแล้วเหลือกิโลกรัมละเจ็ดบาท
แต่ราคาข้าวสารในห้างสรรพสินค้าไม่ได้ลดลง
ชาวบ้านยังซื้อข้าวสารราคาแพงบริโภค
ถ้าหากนายแพทย์วรงค์อยากทำก็ขอให้ทำ
ทุบราคาลงบ้าง นายทุนใหญ่ๆไม่เดือดร้อนอะไร
หรือเพราะนายแพทย์วรงกลัวขาดทุน
ขออภัยนะคะกลัวในทุนขายข้าวสารเดือดร้อน
เช่นเดียวกับนายอำนวยคลังผาอดีตสสพรรคเพื่อไทย
กล่าวถึงมาตรการสินเชื่อ
ชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี
เพื่อช่วยเหลือชาวนาที่ประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
โดยบอกว่าประชาชนในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ เพราะชาวนาที่เก็บเกี่ยวแล้ว ยังต้องนำ
ข้าวไปขายให้กับโรงสีในราคาต่ำจึงอยากให้รัฐบาลเร่ง
ประชาสัมพันธ์และให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐลงไปช่วยเหลือ
เพราะว่าในหลายอำเภอทำข้าวนาปี สามารถเก็บเกี่ยวได้แค่ปีละครั้ง
ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือก็จะส่งผลกระทบกับชาวนาอย่างมากค่ะ